ไปต่อกันที่เรื่องราวดีในวงการบันเทิงนะคุณผู้ชม
ช่วงนี้ต้องเห็นว่าหลายคนพยายามแชร์

สำหรับคุณแอนอังคณานั่นเองอดีตเซ็กซี่สตาร์คุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะ
แม่แก้วคุณแม่ของณเดชน์นะคะได้ยื่นหยิบยื่นความช่วยเหลือให้
บอกว่าให้ทุกคนช่วยกันบริจาคใครมีเล็กมีน้อย
ช่วยเหลือบริจาคค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณแอนกันค่ะ
คนละเล็ก เชื่อว่าน้ำใจในวงการบันเทิง
ยังส่งต่อกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะล่าสุดก็นี่แหละแม่แก้วสุดารัฐ
คุณแม่ของณเดชนคุกิมิยะค่ะได้แชร์ภาพจากอินสตราแกรมของคุณเฮเลนปาวรา
เพื่อร่วมเป็นกระบอกเสียงในการช่วยหาค่ารักษาพยาบาล
เพื่อรักษาอาการป่วยของอดีตเซ็กซี่สตาร์คุณแอนอังคณาทิมดีค่ะ
ตอนนี้ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศสิน
พร้อมกับระบุข้อความใต้ภาพว่าชีวิตเป็นของสำคัญ
ไม่ว่าใครก็ต้องการกำลังใจและความช่วยเหลือค่ะ
และขออนุญาตบอกต่อเพื่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็ให้ช่วยเหลือพร้อมกับระบุเลขที่บัญชีให้ด้วยนะคะ
ส่งกำลังใจและขอให้สุขภาพคุณแอนนั้นแข็งแรงโดยเร็วค่ะ
ส่วนเรื่องความคืบหน้าอาการล่าสุดของคุณแอนเมื่อวานนี้ค่ะ
บอกว่าแพทย์ได้ทำการดูดน้ำในช่องท้องออก

ทำให้คุณแอนเหนื่อยแล้วก็เพลียกว่าทุกวัน
เพราะว่าจะรู้สึกเจ็บจากการรักษานั่นเองค่ะ
ทั้งนี้นะคะทางแพทย์เองก็ได้แจ้งกับตัวของคุณแอนว่า
คุณแอนมีปัญหาเกี่ยวกับเลือดและตับ
ซึ่งก็ต้องมีการให้ยากระตุ้นเม็ดเลือดขาว
เนื่องจากว่าร่างกายผู้ป่วยเองมีการผลิตเม็ดเลือดขาวที่น้อยมากค่ะ
ส่วนเรื่องกำลังใจของคุณแอนตอนนี้บอกเลยว่ายังเข้มแข็ง
เมื่อวานนี้ค่ะก็มีเพื่อนในวงการบันเทิง

ไม่ว่าจะเป็นใหม่สุคลธวาสุกัญญามิเกล
นี่รุ่นใหญ่นะและคุณโยโกทาคาโน่ก็มาเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเซ็กซี่สตาร์รุ่นหนึ่งนะคะที่ โตมาด้วยกัน
บอกแบบนี้เราเห็นในวงการบันเทิงมาด้วยกันนะคะ
แต่ว่าที่ดิฉันสะดุดใจก็คือภาพที่คุณใหม่สุคลธวาโพสต์ลงไปนั่นเองนะคะ
เขาบอกว่าคุณแอนเนี่ยปลื้มคุณหมายอยู่แล้ว
ใช่แล้วคือคุณใหม่ก็ปลื้มคุณแอน

กลายเป็นว่าไอดอลสองรุ่นมาเจอกันส่งกำลังใจให้กันเมื่อวานนี้ค่ะ ใช่แล้ว คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกันกด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีก